เสียหลักจนแหกโค้งแล้วก็เทกระจาดเลยคุณ
รถกระบะที่ขนแรงงานเถื่อนมา สิบเก้า คน

จนทำให้แรงงานทั้งสิบเก้าคนได้รับบาดเจ็บยกคันเลยนะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากนะครับ
ตำรวจสพพบพระจังหวัดตากแล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลพบพระ
ก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบลำเลียงแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ

จากอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำเทกระจาด
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทั้ง สิบเก้า ชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งเมื่อเช้านี้นะฮะ รถกระบะคันนี้นะครับแหกโค้งพลิกคว่ำบนถนนสายหมู่บ้านสามยอดดอยที่บ้านห้วยนกแลหมู่สิบสี่อำเภอพบพระฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับเส้นทางตรงนี้จะคดเคี้ยวหน่อยเกือบตลอดเส้นทางเลยโดยเฉพาะช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ด
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้สบศเจ็ดหนึ่งหกแปด สระบุรี
ก็พลิกคว่ำพุ่งตกลงไหลทางเนี่ยนะครับ
สภาพรถด้านหน้าพังเสียหาย
แล้วก็ผ้าใบสีดำตกอยู่ที่ท้ายรถนะฮะ
ตรวจสอบภายในรถตอนนั้นไม่พบคนขับ
คาดว่าคนขับอาจจะได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ก็ทิ้งรถหลบหนีเข้าป่าไปแล้ว
เพราะว่าลักลอบขนแรงงานเถื่อนมาไงคุณ
ส่วนกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมา

ถูกเทกระจาดออกมาจากรถกระบะแล้วฮะ
ลงไปนอนได้รับบาดเจ็บเต็มพื้นถนน
แล้วก็ยังมีกระเป๋าสัมภาระบางส่วนกระจัดกระจายนะครับ
ก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วฮะขอความช่วยเหลือนะครับ
มีรายงานบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
อาการปานกลางคือขาหักแล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายจำนวนอีกแปดคน
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีกสิบคนนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นสันนิษฐานนะฮะ
แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทั้งสิบเก้าคน
ก็ลักลอบข้ามแนวชายแดนจากจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา
ข้ามมาในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
โดยข้ามผ่านแม่น้ำเมยที่แห้งขอดในฤดูแรงแบบนี้
ก่อนจะมาขึ้นรถกระบะของกลุ่มนายหน้าคนไทย
มาจอดรอใกล้ช่องทางธรรมชาติ
โดยขบวนการนายหน้าใช้วิธีการนำผ้าใบสีดำผืนใหญ่นะคุณนะ ค่ะ
คลุมอำพรางท้ายรถกระบะไว้
คือเอาแรงงานขึ้นท้ายสิบเก้าคน
แล้วผ้าใบคลุมไปทีเดียวเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็คงเร่งรีบขับรถด้วยความเร็วเล็กอย่างหนึ่ง

จนทำให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้รับบาดเจ็บไปทั้ง สิบเก้า รายนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพพบพระอยู่ระหว่างการนำกำลังเนี่ย
เร่งออกติดตามหาตัวคนขับรถกระบะอย่างเร่งด่วน

แต่เพราะว่านี่น่าจะเป็นขบวนการใหญ่นะคุณนะ
ดังนั้นต้องสืบสวนจนรู้ความนะฮะว่าขบวนการนี้
มีเขาเรียกว่าหัวเป็นใครเป็นใครนะฮะ